คุณผู้ชมอ่านข่าวนี้แล้วก็หดหู่นะคะ
พนักงานที่เขาฉายหนังกลางแปลงที่ขอนแก่น

เท่านั้นไม่พอลวงผู้หญิงไปขืนใจในห้องน้ำ
แล้วเป็นผู้หญิงที่สติไม่สมประกอบด้วยนะคะ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวผู้ที่ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็เกือบจะโดนชาวบ้านเนี่ย
ท่า โดยตำรวจภูธรพระยืนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยนายผันศรีกุฎเลาะอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นพนักงานฉายหนังกลางแปลงของบริษัทหนัง
รับฉายหนังกลางแปลงก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
จุดที่พาไปเนี่ยมันคือห้องน้ำร้างนะ
อยู่ในเทศบาลตำบลบ้านต้น หลังจากที่ก่อเหตุลวงผู้หญิง
แล้วผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสติไม่สมประกอบมาทำอนาจารย์ในห้องน้ำนี้แหละ
ตอนนั้นผู้หญิงกำลังนั่งดูหนังกลางแปลงอยู่
ชาวบ้านเขาจ้างมาไงแล้วก็มาฉายแก้บน
พยายามผู้ก่อเหตุพยายามจะข่มขืนแต่ก็ไม่สำเร็จ
เพราะว่าฝ่ายหญิงที่สติไม่สมประกอบเนี่ยนะคะก็ขัดขืน
แล้วก็หวีดร้องเสียงดังขอความช่วยเหลือ
ก็เลยทำให้ตัวเธอเนี่ยถูกผู้ก่อเหตุเนี่ยชกเข้าที่ใบหน้าได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ก็สอบสวนผู้ต้องหาคือนายผัน
ก็รับสารภาพบอกว่าผมลงมือก่อเหตุเอง
แล้วก็คืนที่เกิดเหตุเป็นคืนวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นผมก็เตรียมสถานที่จัดอุปกรณ์ฉายหนังเสร็จแล้ว
ไปซื้อเหล้าขาวดื่มจนเมา
พอหนังเริ่มฉายประมาณสักสองทุ่มกว่า
มองไปเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ที่สาราใกล้กับที่ฉายหนัง
ผมเมาผมก็เลยเดินเข้าไปหา
บังคับให้ไปห้องน้ำร้างที่อยู่หลังจอหนัง
หลังจากนั้นก็พยายามที่จะลวนลามตามร่างกาย

ก่อนที่ผมจะรีบหนีออกไปจากจุดที่เกิดเหตุ
แล้วกลับมาเนี่ยนะคุณผู้ชมพอหนีออกมาแล้วนะ

ขณะที่ตำรวจควบคุมตัวในผันมาทำแผน
มีชาวบ้านที่มาดูการทำแผนเนี่ย
เขาก็แค้นว่าทำไมต้องทำแบบนี้
แล้วก็รุมเข้าไปจะประชาทันผู้ต้องหา

ส่วนทางเรื่องทางคดี
พันธุ์ตำรวจตรีธนกรตระกูลเงินดี

บอกว่าคดีนี้ไปสืบจากกล้องวงจรปิด
เทศบาลตำบลพระยืนแล้วก็บริเวณใกล้เคียง

ใส่เสื้อสีขาวท่าทางมีพิรุธหน่อย
แล้วก็คืนนั้นเนี่ยชาวบ้านไปดูหนังกลางแปลงไม่เยอะไงคุณ
แล้วส่วนมากก็เป็นคนในพื้นที่
ดังนั้นตำรวจก็เลยคิดว่าคนในพื้นที่ไม่น่าจะก่อเหตุ

โดยเฉพาะคนที่มากับรถฉายหนัง

ว่าบริษัทฉายหนังกลางแปลงอยู่ที่ไหน

มีพนักงานคนนึงท่าทางแบบมีพิรุษเหลือเกิน
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวมาสอบปากคำ
ก่อนที่จะยอมรับสารภาพค่ะ